ทีนี้ค่ะพามาดูเรื่องนี้ดีกว่าที่จังหวัดปทุมธานีนะคะเจ้าของบ้านหลังนี้เขาบอกว่าทำไมคดียังไม่คืบหน้าถ้าคดีไม่คืบหน้าเขาก็อยู่บ้านกันอย่างหวาดผวาค่ะคือก่อนหน้านี้มีวัยรุ่นกลุ่มนึงมาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดังที่หน้าบ้านเจ้าของบ้านก็เตือนไปพอเตือนไปเสร็จวัยรุ่นยกพวกมา
มาไปคุยกับพระเจ้าหน่อยด้วย
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหน้าบ้านหลังนี้ค่ะ
คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดหลายมุมนะคะ
บ้านอยู่ในซอยหอมนารินที่ลำลูกกาปฐุมธานี

แล้วมีผู้ชายคนนึงเหมือนก็ไม่ได้วัยรุ่นแล้วนะ

แล้วก็เหมือนกับมีดาบกวัดแกว่งไปมาอะไรกันด้วย
นี่ คือเอาเรื่องนี้มาร้องเพจดัง
เพราะว่าสองเดือนกว่าแล้วที่คดีไม่คืบหน้า

เพราะไม่รู้วันดีคืนดีจะย้อนกลับมาอีกเมื่อไห
เนี่ยเห็นไหมมีปืนอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห วันนี้เราให้คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเรา

นายพลอายุห้าสิบแปดและภรรยาค่ะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือสามสิบธันวาคมปีที่แล้วช่วงห้าทุ่ม
ก่อนหน้าเหตุการณ์ในคลิปก็คือมันมีกลุ่มวัยรุ่นนะคะ

ชื่อว่าแบงค์เป็นคนถือปืน
อายุสี่สิบสามแหมก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้ว
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้าน

โมโหแล้วทำยังไงเร่งเครื่องหนักกว่าเดิมอีกทีนี้เหมือนท้าทายอะ

ก็คว่างขวดเครื่องดื่มชูกำลังที่กำลังดื่มอยู่ลงพื้นที่บ้านของเขาเอง

วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับมาเป็นสิบคนมีทั้งมีดมีทั้งปืน
ตัวเขาเองกวาดเศษแก้วอยู่ในบ้าน
แต่กลายเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เครื่องขวดเครื่องหินชักปืนชักมีดออกมาขู่
เขาก็รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าในบ้านมีหลานสาวอายุเจ็ดขวบอยู่ด้วย
ก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความที่สภ.ลำลูกกา

และวัยรุ่นกลุ่มนี้ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิม
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจเดินหน้าในการทำคดีหน่อยได้ไหมเนี่ย
ดูเศษแก้วเศษอะไรที่หน้าบ้านเขา
คือทางเจ้าของบ้านบอกว่าไม่ได้ต้องการเงินค่าเสียหายอะไรหรอกนะ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับกลุ่มที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุดค่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยเก่งคือไม่ยอมเอาตังค์ยังไงก็ไม่เอาจะให้เท่าไหร่สองแสนไม่เอาเอาเอาเอาเรื่องให้ถึง ที่สุดเอา กฎหมายอย่างเดียวเอาเอากฎหมายอย่างเดียวก็ก็ให้โอกาสตำรวจนะบอกก็เคยบอกนะบอกว่าถ้าถ้ามันนานเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งนักข่าวแล้ว คือตอนนี้เรามุ่งหวังก็คือจะเอาเรื่องนี้ กฎหมายเลยใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่คืบหน้าเราต้องให้นักข่าวช่วยแล้วอะเพราะว่าอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่หวาดระแวงนะ

ส่วนบ้านที่อยู่ห่างกันไปสองร้อยเมตรนะคะ
ในแบงค์ค่ะ เราไปตามหาด้วย
แบงค์เนี่ยไม่อยู่บ้าน
แบงค์ก็คือคนที่ทางผู้เสียหายบอกว่าเป็นคนถือปืน
อายุสี่สิบสามอะค่ะเหมือนกับเป็นต้นเรื่องเลยอะแหละ

ดูสิคุณผู้ชมไม่อยู่ค่ะ
ไปเจอแม่แม่ก็ต่อสายเลยนะ

เขาก็เลยเล่าว่าคือตอนนั้นลูกชายมาบอกว่า

เครื่องขวดใส่ เกือบจะโดน

อายุสิบสี่สิบห้าที่ขี่รถไปเที่ยวปีใหม่กัน
ก็เลยยกพวกไปที่หน้าบ้านหลังนั้น

แต่ปืนอะปืนปลอม
แม่แบงค์บอกแบงค์บอกว่าปืนปลอม
แล้วก็คือยอมรับนะว่าที่ไปมึนเมาไปอะไรมันจริง
แต่ไม่ได้บุกรุกไม่ได้ทำร้าย

แต่ทางบ้านที่บอกว่าเป็นผู้เสียหาย
ก็ยั่วยุนะยิงปืนออกมาด้วยนะ

หลังเกิดเหตุพยายามจะขอเจรจาแล้ว
ไกล่เกลี่ยขอโทษแล้ว

บอกว่าเป็นผู้เสียหายเขาไม่ยอมอะไรเลย
ขอโทษก็ไม่ยอมไกลเกลียก็ไม่ยอม

แล้วทีนี้พวกผมก็เลยโมโหเลยออกไปดูกัน
เด็กก็ตามไปผมแค่ไปดูเฉย
แต่มันเป็นปืนปลอมกับกับมีดอะ
ขอโทษเขาแล้วเขาไม่ยอมก็แล้วแล้ว
ทีนี้ค่ะเราไปถามความคืบหน้าทางคดีกับทางตำรวจ
พันธุ์ตำรวจเอกขวัญชัยบุญเพชร
ผู้กำกับการสพลำลูกกาก็ให้ข้อมูลมาว่า
คือตัวท่านเองเนี่ยเพิ่งย้ายมารับตำแหน่งก็เลยเพิ่งทราบเรื่อง
แต่ตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรียกผู้เสียหายมาให้ข้อมูลแล้ว
สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข้อมูล
เพื่อนำตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำอย่างเร่งด่วน
แล้วก็จะมีการเร่งออกหมายเรียก
นำตัวผู้ที่ก่อเหตุมาสอบปากคำให้เร็วที่สุดค่ะ
ตำรวจชี้แจงมาแบบนี้ว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
แต่เป็นใครใครก็กลัวนะอย่างนี้นะ ใช่ค่ะ